เจอกับจีนซึ่งบล็อกของเขาสูงใหญ่มาก
ก็มีโอกาสในการสู้ได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ
วันพรุ่งนี้ลุ้นเชียร์กันต่อเจอกับคาซักสถานครับ

แพ้ไปสามเซตรวดเนี่ยสกอร์ สิบสาม ยี่สิบห้า สิบแปด
ยี่สิบห้า และ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ดีขึ้นตามลำดับแต่ละเซต
นะครับหลังจบเกมทางกัปตันแขกครับกิติคุณศรีอุทวงศ์
ก็บอกว่าแม้เกมนี้จะแพ้จีนแต่นักกีฬารุ่นใหม่สามารถทำผลงานได้ดีมาก

เป็นตัวหลักหลายคนและทำผลงานสู้สนุกเลยครับ
ส่วนเกมต่อไปเจอกับคาซัคสถานนั้นจะเป็นงานง่ายกว่าจีนครับ ดีครับ ดีเกินคาดครับสำหรับวันนี้ก็น้องๆที่ลงไป แทบจะใหม่หมดเลย เหลือเหลือตำแหน่ง
หลังก็คือเจมส์ทิ้งไว้คนเดียวนะครับ ก็พยายามเข็นดันลงให้หมดครับเพราะดูแล้วกรีนค่อนข้างหนักจริงๆนะครับ วันนี้ก็เลย
ค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะครับก็ผมว่าวัดได้นะ
ห้าสิบห้าสิบสำหรับพรุ่งนี้ครับเพราะว่าเราก็ยังคง
เรายังเราไม่อยากเป็นที่สุดท้ายอันดับสุดท้ายของสายแล้วเรา ชัดเจนนะครับจากบทสัมภาษณ์ของกิติคุณครับนัดสุดท้ายย้ำเวลาอีกครั้ง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเหมือนเดิมทั้งสามนัดนะครับโปรแกรมนัดสุดท้ายของทีมชาติไทยในการลงเล่นก็หวังว่าจะมีแรงใจแรงเชียร์จากแฟนๆครับ